คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้จะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องนนท์จากจังหวัดระยอง
ว่าจะรับทุนไปต่อชีวิตเท่าไรเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยมีเวลาไขกุญแจแต่ละดอกยี่สิบวินาที
ภายในตู้โบนัสนะครับจะประกอบไปด้วย
เงินโบนัสหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้นะครับมีแต่ได้กับได้นะ
ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องการ์ตูนครับ
เวลาโรงเรียนหยุดผมไปเก็บมังคุดรับจ้างทุกวันครับ
วันหนึ่งได้ค่าจ้างร้อยห้าบาท
ให้แม่ร้อยหนึ่งเก็บห้าบาทไว้ครับ

เยอะๆเพื่อเลี้ยงพ่อแม่เหมือนกันครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
โดราเอมอนมีหนวดกี่เส้น
ตัวเลือกที่สองหกเส้นครับ ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกต้องแล้วนะลูกโดราเอมอนนะครับมีหนวดทั้งหมดหกเส้นครับในตอนนี้นะ
ครอบครัวของน้องนนท์นะครับจากระยองได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก ลุ้นกันต่อเลยเนาะ ผมจะได้เฉลยเรื่องต่อไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับจากเรื่องลาบครับ
ผมมีอาชีพทำงานอยู่โรงงานไม้
ตักไม้มาเก็บเข้าคังสินค้า
มีงานเสริมอีกคือช่วงเวลาที่ว่างห้านาทีสิบนาที
ผมจะไปรัดไม้ได้ก้อนละหกบาท
รวมแล้วผมก็จะมีรายได้ประมาณสี่ร้อยต่อวันครับ
นนท์เขาก็ต่อยเดือนหนึ่งก็สองหน
ได้ตังค์จากโดนต่อยมวยนี่แหละครับมาช่วยครอบครัว
ผมรู้จะโทษผมที่ผมไม่ดีเองครับ
ที่ผมรับผิดชอบครอบครัวไม่ได้
ถึงให้ลูกไปลำบากไปต่อยมวยไปหาเงิน
ถ้าผมมีเงินสักก้อนก็จะเอาเงินไปใช้หนี้

ตังค์เขามาเปิดร้านขายอาหารอีสานครับ
ก็ต้องมาจ่ายดอกทุกเดือนครับประมาณ สามพัน ครับ
ถ้าหนี้ตรงนี้หมดไปทางครอบครัวผม

ภายในเวลาสามนาทีนะครับ
พ่อกบทำได้หรือไม่ได้ครับ

และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกนะลูกแล้วเราไปลุ้นเงินแสนและเงินล้านกันต่อนะครับถ้าจะลุ้นเงินล้าน

เวลาสามนาทีนะครับ
ใช้เวลาไปทั้งสิ้นสองนาทีสามสิบเก้าวินาที

ครอบครัวน้องนนท์จากระยองนะครับตอนนี้ทำไปได้แล้วสองข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็น
ดอก ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องจังหวัดระยองครับ
นอกจากผมไปช่วยแม่ผมก็ไปรับจ้างเก็บมังคุดกับน้องน็อตอะครับ
เขาจะมีถุงสะพายให้หนึ่งถุงครับ
ปีนขึ้นไปเก็บกิโลละห้าบาท
ก็ได้ประมาณสักร้อยห้าสิบร้อยหกสิบครับ
ผมก็เคยตกต้นมังคุดครับ
จังหวะนั้นมือผมเกาะกิ่งไม้อยู่ข้างหนึ่งครับ
ผมก็เลยไม่ได้เจ็บตัวอะไรมากครับ
ผมอยากเก่งเหมือนพี่บัวขาว
จะได้ต่อยได้เงินเยอะเอามาให้พ่อแม่
ได้เลี้ยงน้องแล้วก็ซื้อกับข้าวมากินในครอบครัว

ข้อมูลใดไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องของจังหวัดระยอง

แสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสน
ข้อมูลใดไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องของจังหวัดระยอง
ก็คือตัวเลือกที่หนึ่งนั่นเองลูก

ไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องของจังหวัดระยองนะครับ
จังหวัดชนบุรีมีพื้นที่ใหญ่กว่าจังหวัดระยองนะครับ

ข้อที่เหลือมีโอกาสลุ้นเงินแสนกันต่อครับ

จากเรื่องที่เหลือนั่นก็คือเรื่อง บ้านของเราครับ
ฉันมีอาชีพรับจ้างเลี้ยงไม้ในโรงงานค่ะ
วันไหนมีไม้เยอะก็ได้สองก้อนนะคะ
ไม่น้อยก็ได้ก้อนนึงนะคะ
ก้อนหนึ่งก็ได้ประมาณร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ปิดเทอมน้องนนท์ก็ไปช่วยทำงานไปช่วยเลี้ยงไม้ค่ะ
เวลาลูกนนท์ไปช่วยก็จะได้งานเยอะขึ้นนะคะ
ได้เลี้ยงไม้ไว้คืน
ตอนลูกไปต่อยมวยแม่ก็กลัวไม่กล้ามอง
แม่กลัวเห็นลูกเจ็บแม่ทนไม่ได้

ลูกบอกว่าลูกจะสู้ต่อเพื่อแม่

ก็เป็นห่วงอนาคตของลูกสามคนนะคะ
ดีใจและกลุ้มใจในตัวลูกมาก
ช่วยหาเงินใช้ในครอบครัว
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
พวงมาลัยที่เด็กถือมีสีอะไร

ถูกข้อนี้หนึ่งแสนบาทนะครับ

ลุ้นกันนะครับ
ครับ

ครอบครัวน้องนนท์นะครับจากจังหวัดระยองนะครับ

กุญแจต่อชีวิตสองดอก

แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกกุญแจต่อชีวิตได้สองดอก
กุญแจต่อชีวิตใครจะเป็นคนเลือกครับ

ผมขอให้ไขครั้งเดียวแล้วออกเลย
กุญแจดอกที่หนึ่งจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
กุญแจดอกที่สองพ่อจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

กุญแจสองดอกได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
กุญแจแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที

ขอให้โชคดีกับการขายตู้โบนัสนะครับ

ย ไม่ออก

ออกแล้วหนึ่งดอกมาแล้วครับต่อเลย
ครับ
แล้วครับ

ไปบ้านเท่าไร

หมื่น

ไม่ออกไปเลย

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง

หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

ว่า

ไม่ออกไปเลย

ไม่ออกไปเลย

เอาล่ะตอนนี้นะครับครอบครัวของน้องนนท์จากจังหวัดระยองนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตวันนี้ครับสองหมื่นบาท
พร้อมกับข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัม
คุณผู้ชมครับลูกที่ดีมีความกระตันอยู่

คือสิ่งที่มีค่ามหาศาล

ครอบครัวอยากได้รูปแบบบ้านนี้นะครับ
และเราได้เห็นน้ำใจจากความกระตันยูนี้แล้ว
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจ๋ามาช่วยกันต่อ
ยอดคุณงามความดีของเด็กน้อยเด็กชายคนนี้นะครับ

ผมขออนุญาตฝากครอบครัวน้องนนท์จากจังหวัดระยอง

อนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้
พร้อมในเรื่องของกำลังทรัพย์ก็ช่วยนะครับ
ส่วนใครที่พร้อมในส่วนใด
เราพอที่จะช่วยเหลือและแบ่งปันกันได้

ผมเชื่อเลยครับว่าหลายคน
อาจจะมีความสุขในการให้และการแบ่งปัน

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
และก่อนจากกันวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เราไปฟังความรู้สึกของครอบครัวน้องนนท์ว่า
เขามีวิธีมองบวกบวกพลังต่อชีวิตได้อย่างไรบ้างนะครับ
วันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้ว

สวัสดีครับ สนับสนุนช่วงมองบวกบวกพลังต่อชีวิตโดยเครื่องดื่มกระทิงแดง
ผมเคยโทษตัวเองที่เป็นหัวหน้าครอบครัว
ที่ไม่สามารถดูแลครอบครัวให้กินดีอยู่ดีได้

มันเป็นแรงและพลังบวกที่ทำให้ผมต้องทำงานมากขึ้น
ลูกจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวไปชกมวย

ในวันที่ผมท้อแท้หมดหวัง มองย้อนกลับไปก็เห็นครอบครัวของผมเป็นพลังกายพลังใจให้ผมได้ลุกขึ้นอีกครั้ง
วันนี้ได้มีโอกาสมารายการเกมต่อชีวิตทำให้ผมมีทุนมีพลังใจที่จะเดินหน้าทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวต่อไป
ขอให้ทุกครอบครัวมองบวกบวกพลังใจให้ไปต่อผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวครับ
ตั้งแต่พ่อผมถูกจับติดคุกไป แม่ผมต้องทำงานหนักมาก
ผมกับน้องต้องหยุดเรียนเพื่อไปช่วยแม่กรีดยางและบางทีผมก็เป็นลูกจ้างในอู่ซ่อมรถ
ผมอยากมีเงินเยอะผมจะได้เอาเงินไปรักษาแม่ผมก็เป็นห่วงแม่ครับ
ไขน็อตจำนวนสิบสี่รูภายในเวลาสามนาที
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร